ให้ดูต่อไปนี้ค่ะรู้สึกปวดใจแทนผู้หญิงคนนี้

เหตุเกิดในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแถวปากเกร็ดนนทบุรี
คันหน้าเป็นปาเจโร่คันหลังเป็นเก๋ง
คันหน้าถอยมาชนเก๋งใครเสียหายคะ
ก็คนคันหลังเสียหายดิ อ่าถูก เก๋งเสียหาย
เก่งเสียหายเก่งก็ต้องเรียกประกันคันหน้าก็ต้องเรียกประกัน
ประกันของเก๋งมาแต่ประกันของปาเจโร่ยังไม่มา
ลุงคนนี้ที่เป็นคนขับรถปาเจโร่เนี่ยแกก็จะไป
คุณผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายบอกเฮ้ยคุณลุงพี่จะไม่รอประกันใช่ไหม
รู้ไหมคะอวดอ้างผมทำงานกับสภาธนายความ
ผมทำงานกับทหารเบ่งด้วยยังไม่พอ
พูดประโยคนี้ค่ะเดี๋ยวปืนกูลั่นไปจะจบชีวิตนะ
ไอ้สลัดคุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
พี่จะไม่รอประกันใช่ไหม ก็ครับมันรอนานแล้วอะน้อง
มันรอนานแล้วไม่มา แล้วใครเป็นฝ่ายเสียหายคะ
พี่ชื่ออะไรอะคะพี่เอาบัตรประชาชนมา
ไหนอะครับชื่อนามสกุลพี่ ไม่ใช่ค่ะ
พี่เมาแล้วค่ะผมขอดูบัตรประชาชนพี่หน่อยได้ไหม
น้องจะเปรี้ยวมากไปเปล่า
กูให้มึงขนาดนี้มึงจะเอาอะไรกูอีก ฮะ จะปืนเคลื่อนไปมึงจะจบชีวิต
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม

คล้าย คน เมา พี่ พี่จะไม่ ชดใช้ใช่ไหมคะ

เขาบอกว่ามนุษย์ลุงคนนั้นเมานะคะ

อักษรสีขาวแล้วก็พื้นสีแดงนะคะ

บอกว่าลุงคนนี้เมาแล้วถอยมาชนเธอในปั๊มน้ำมัน
ไม่ขอโทษสักคำแถมอ้างว่าเรียกประกันแล้ว

ตำรวจไม่จับเป่าแอลกอฮอล์
ถ้าชนคนทำไงจะไม่ยอมรอประกัน

บอกกับตำรวจบอกว่าทำงานกับทหาร

เออว่าจะไม่เอาความแต่ขู่เอาชีวิตถึงสองครั้งสองครา

เดี๋ยวปืนกูลั่นไปจะจบชีวิตนะ
ลุงแกพูดแบบนั้นน่ะ ใช่นี่แหละค่ะเธอบอกว่าเธอรู้สึกไม่โอเคเลยนะคะ ไอ้สลัดด้วยนะทิ้งท้ายด้วย

ลุงคนนั้นดิ ถอยมา ถอยมาชนน่ะทั้งที่คุณเป็นคนผิดพูดจาก็ไม่สุภาพ
แถมอวดอ้างเบ่งด้วย เออรู้จักกับทนายความบ้างรู้จักกับทหารบ้าง
แถมตำรวจก็ไม่กล้าเป่าแอลกอฮอล์ด้วยเธอบอกแบบนี้นะคะ
ทางหญิงคู่กรณีบอกว่าก็เลยไปแจ้งความเพิ่มเติมเพราะถูกข่มขู่เอาชีวิตด้วย
ลองฟังเธอพูดหน่อยค่ะ
คุณลุงไม่ได้ให้ข้อมูลติดต่อใดๆเลยนะคะตามคลิป
ก็คือแกแจ้งว่าให้ไปหาชื่อแกจากสภาทนายเอาเอง

แกทำงานที่กระทรวงกระทรวงหนึ่งนะคะ กับกลุ่มนายทหารนะคะ
ทำให้ทางตำรวจค่ะ อา
ได้ดำเนินคดีนะคะ ไปแจ้งความกับทางคุณลุงเรียบร้อยนะคะ

ใช่ค่ะ
ให้ไปหาคือน้องเนี่ยพยายามถามชื่อไงตอนที่เกิดเรื่อง

ทีนี้ก็เลยถามชื่อแล้วก็ขอดูบัตรประชาชน
คะแกบอกว่าแกทำงานอยู่ในกระทรวงทำงานอยู่กับทหารด้วยนะคะ
ก็เลยทำให้ตำรวจเนี่ยเหมือนเกรงใจไม่กล้าเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล
ทีนี้คุณผู้ชมน้องคนนี้บอกว่าตัดสินใจ
ไปแจ้งความไว้ในท้องที่สพปากเกร็ดนนทบุรีแล้วนะคะ
ตอนนี้รอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกชายคนดังกล่าวมาสอบปากคำ
คือน้องบอกว่าถ้าเกิดว่าตำรวจยังไม่ดำเนินการใดละเว้นหรือปล่อยประละเลย
น้องบอกว่าเดี๋ยวจะนำคลิปที่ถ่ายไว้บนโรงพัก
ช่วงที่ตำรวจเกรงใจไม่ยอมเป่าแอลกอฮอลคุณลุงเจ้าของรถ
มาโพสต์ลงในโซเชียลเพิ่มเติมด้วยนะ
ถ่ายไว้ด้วยเหรอ ตอนที่ตำรวจไม่เป่าอะนะ ถ่ายไว้ด้วยเออเอาสิคะเอาสิ
ปากเกร็ดนะที่จังหวัดนทบุรีนะครับ

ผู้การนี้ก็หัวจะปวดเรื่องคดีของคุณแตงโมเอารับไปอีกหนึ่งประเด็นแล้วกัน